ดูคลิประทึกอีกคลิปหนึ่งนะฮะโอ้โหใส่เหมือนชุดทหารเลย
อยู่เอาปืนออกมายิงยิงกราดยิงใส่คนที่รอรถเมย์อยู่
ใครเห็นคลิปนี้ก็ตกใจสิ ตกใจนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

คืออันนี้ดิฉันดูคลิปเต็มแล้วไงคุณ
ดิฉันก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลเหมือนกับเป็นแก๊กตลกแบบนี้

คุณรู้เฉลยแล้วงั้นเดี๋ยวผมเฉลยให้คุณผู้ชมฟัง อันนี้เป็นคลิปแกล้งคนใช่
แต่ว่ามันไม่ขำนะ คุณดูสิ แล้วคนที่ป้ายรถเมย์วิ่งหนีกันกระจัดกระจายเลยนะครับ
ในคลิปก็เป็นพฤติกรรมของวัยรุ่นที่ขับรถกระบะมา
แล้วก็คนที่อยู่ท้ายรถกระบะเนี่ยโอ้เอาอาวุธปืนที่ตั้งขามาด้วย
แล้วก็กราดยิงเข้าไปใส่ที่ป้ายรถเมย์ทำให้คนที่ป้ายรถเมย์เนี่ยวิ่งกันหัวซุกหัวซุนเลยนะครับ
แล้วก็มีคลิปแบบนี้เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยหลายคลิป ไม่ใช่จุดป้ายรถเมล์เดียวใช่ไหม เนี่ย อืม ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นคลิปในโลกโซเชียลนะ
อันนี้คือก่อนที่เขาจะไปไปไปทำคลิปนี้ไงเขาก็เหมือนกับมีการมาพูดกับหน้ากล้องว่าจะ ทำแบบนี้ ผมเป็น
อย่างไรผมมีปืนอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปทำแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะสรุปแล้วคลิปนี้คือคลิปแกล้งคน
มีการเตรียมกันไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นคนที่ป้ายรถเมย์
หรือว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นมือปืนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเสาะแสวงหาความจริงให้คุณผู้ชมได้ทราบ
โดยเดินทางไปสอบถามนายอภิสิทธิ์แซ่อึ้งนายนพดลทุพันธ์นายนพดลภูทรัพย์
ซึ่งเป็นวัยรุ่นที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ทั้งสามคนเปิดเผยว่าพวกเขาเปิดเพจมาได้ประมาณสองสัปดาห์
เพื่อนำคลิปเกี่ยวกับการแกล้งคนมาลงให้สมาชิกในกลุ่ม
ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกที่ชอบแนวแบบเขาประมาณ สี่ร้อย คนได้ดูกัน
ได้สนุกได้ตลกได้คลายเครียดกัน
ส่วนคลิปแกล้งคนล่าสุดได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปของต่างประเทศ
ซึ่งเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนระเบิดสร้าง สถานการณ์ แกล้งคนให้ตกใจเพราะพี่เห็นมี คนนั่งอยู่ท้ายกระบะ
ส่วนอุปกรณ์ต่างของพวกเขาอันนี้คืออะไรคุณ
พวกปืนกาวอัดกาวอัดซิลิโคน
หรือไม่ก็เป็นลำโพงบลูทูธ
คือเสียงยิงที่ว่ามาเปิดลำโพงเอา
ใส่ชุดทหารให้ดูฮึกเหิมซะหน่อยนะฮะและให้ดูสมจริง
จากนั้นเขาจะรวมตัวกันประมาณสิบคนขึ้นรถกระบะ
ขับไปจอดตามป้ายรถเมย์หน้าโรงเรียนลำพะอง
อันนั้นเป็นคลิปหนึ่งนะจากนั้นให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ย
เข้าไปคุยกับคนที่ป้ายรถเมย์ว่าพวกเขากำลังจะสร้างคลิปแบบนี้
แล้วก็ให้คนป้ายรถเมย์ไม่ต้องตกออกตกใจ
แต่พวกคนป้ายรถเมย์ที่วิ่งหนีคุณผู้ชมดูนี่
ที่วิ่งหนีทั้งหลายแหล่ก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
เตรียมกันไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวเราจะมายิงนะ
เปิดเสียงปืนใส่ลำโพงบลูทูธ
แล้วพวกนายก็แกล้งวิ่งหนีตกอกตกใจนะ
เรามาสร้างคลิปนี้กันเพื่อคลายเครียด
พูดแบบนี้นะคุณเขาทำไปเพื่อคลายเครียด
และเพื่อให้สมาชิกดูนะครับฟังเสียงของพวกเขาหน่อยฮะ
เพื่อนผมอีกสามคนนั่งอยู่สุดป้าย

แล้วเขาก็บอกว่าอ่าก็จะเล่นผม

แต่ว่าจะเล่นแบบมีเสียงปืนมีอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาก็โอเคแต่ฝรั่งก็คือคุยไม่รู้เรื่อง
เขาก็ยืนเฉยผมก็ทำคลิปกันต่อ
วนวนรถมาจอดตรงใต้สะพานขอโทษกันเรียบร้อย
ตอนนั้นที่เราเล่นคลิปเสร็จแล้วป้าแกตกใจว่า
เพราะว่าป้าเราบอกว่าป้าแกไม่รู้ว่าเราจะมีการเล่นปืนกัน

เขาก็ด่าเขาก็บอกทำไมเล่นเล่นกันอย่างนี้เขาว่าไม่รู้เลยเนี่ยมีปืนแก๊ปด้วยอะไรแบบเนี้ย
เสียงดัง บ่นพวกผม ป้าก็ตกใจ
ผมก็ขอโทษแล้วกันนะครับป้ามีป้าคนหนึ่งเขาบ่นป้าเสื้อสีฟ้าคนเดียว
ก็คือแบบอยากให้แบบดูสมจริงอะไรอย่างนี้ก็เลยออก
ได้สมจริงไงพี่ผมไปทำกันตอนคืนแล้วนะ
สามสี่ทุ่มเริ่มแบบคนไม่มีแล้วคนแบบซาหมดแล้วฝนก็ตกด้วยวันนั้นอะ

ทำไมไม่ทำแบบที่ในบ้านหรือในซอยบ้าน
คือมันดูแบบยังไงไม่สมจริงมากกว่าถ้าเล่นแถวนี้
คือไปเล่นข้างนอกแบบแต่ผมเลือกเวลาเล่นเลือกสถานที่แบบให้เล่น
ง่ายเลยพี่ความคิดพวกผมอากาศจะให้เขามองในแนวนี้เลยว่าเราเกลียนคนจริง
แต่จริงจริงเราไม่ได้เกลียนคนเราเกลียนกันเองใช่ใช่ครับ
มีสังคมเขาก็มองไปอีกอย่าง
อันนี้แหละคือสังคมผมเหมือนเหมือนแบบเราได้เหยื่อเพิ่มอ่านี่แหละมองเราแบบนี้ปล่อย
เหมือนอะไรนะ
เหยื่อไงครับ ก็ผมผมทำคลิปมาเนี่ยเพื่อแบบ ให้คนดูขำๆคือจัดฉากมา
แล้วแล้วแต่คนจะมองแล้วทีนี้เนี่ยคือเหยื่อเหยื่อสังคมตลาดล่างมองเรายังไงก็แล้วแต่เลยครับ
ก็ขอโทษดีกว่าขอโทษที่ที่แบบทำให้เข้าใจผิด
เข้าใจผิดก็ถือเป็นความผิดพวกผมด้วยฮะที่ไม่ได้ใส่เบื้องหลังอะไรไปฮะ
ขอโทษที่ไม่ได้ใส่เบื้องหลังเดี๋ยวนะต่อให้ใส่เบื้องหลังนี่คือยังไง
คนที่เขาเกิดเหตุการณ์เนี่ยที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ตกใจหัวใจวายคุณผู้ชมส่งมาเกิดหัวใจวายทำยังไง

นี่ฮะถึงแม้ว่าเขาจะเกลียนถึงแม้ว่าเขาจะขอโทษแล้วก็บอกว่าคลิปนี้ทำเพื่อจัดฉากแก้เครียดเท่านั้น
แต่นี่ทหารเขาไม่สนุกด้วยนะ
ใช่สิคุณแต่งชุดทหารนะเขาบอกว่าเด็กกลุ่มนี้นะใส่ชุดทหารแล้วสุดท้ายก็เจอทหารของจริงเลย
ใช่ทหารจริงบอกไม่สนุกด้วยนะฮะโดยทหารจากกองร้อยรักษาความสงบเขตหนองจอกเดินทางเข้าไปที่ชุมชนที่วัยรุ่นกลุ่มนี้อาศัยอยู่

ผู้ก่อเหตุทั้งหมดมี สิบเอ็ด คน
ก็มีทั้งผู้ที่แสดงเป็นคนยิง

ที่จะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อน
เหตุการณ์ทั้งหมดมีการเตรียมกันไว้แล้วกับเพื่อน
แล้วก็เตรียมกันไว้แล้วกับคนที่ป้ายรถเมย์

ในพื้นที่สนลำผักชีสนฉลองกรุง

และมีผู้สนับสนุนทางด้านการเงินด้วยคุณ

โดยคลิปดังกล่าวนี้เรียนแบบจากต่างประเทศ
แล้วก็เพิ่งจะทำคลิปแกล้งคนเป็นครั้งแรกนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาคุณ
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือว่าความตกใจ

ทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึง

จนทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อนนะครับ
ฟังเสียงตำรวจเขาแจ้งความให้หน่อย

แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันเกี่ยวเนื่องกับพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่นะครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วถ้ามีความผิดเพิ่มเติม

แล้วก็เรื่องส่วนปิดเพจเนี่ยเดี๋ยวลองดูครับว่า
สิ่งที่เขาแชร์ไปเนี่ยมันผิดอย่างไรบ้างนะครับ

นี่แหละครับพนักงานสอบสวนก็เตรียมนำทั้งหมดส่งฟ้องศาลมีนบุรี

คือตอนนี้ยังไม่ได้มามอบตัวทั้งหมดทุกคนใช่ไหมครับ